ช่วงนี้ไปเอาใจแฟนหมัดมวยกันบ้างครับ
เมื่อไทยรัฐทีวีนะครับเตรียมที่จะถ่ายทอดสดอำนาจเกษตรพัฒนา
จะเจอกับคู่ปรับเก่าชาวฟิลิปปินส์ครับ
นายวัชราวัชรพลประธานเจ้าหน้าที่บริหารธุรกิจสถานีโทรทัศน์ไทยรัฐทีวี
ของอำนาจเกษตรพัฒนาที่จะพบกับคู่ปรับเก่าจอนเรลคาซิเมโร

จากสังเวียนไดมอนด์โอลิมปิกพาร์คกรุงปักกิ่งสาธารณรัฐประชาชนจีน
ในวันที่ ยี่สิบห้า พฤษภาคมในงานประชุมใหญ่ประจำปี

เพราะว่าในงานฉลองนั้นจะมีการมอบแหวนทองคำเกียรติยศ
เพื่อเป็นการเชิดชูเกียรติให้กับอำนาจที่สามารถ
ป้องกันแชมป์โลกได้สามครั้งขึ้นไปด้วยนะครับ
ขณะที่นายวัชรวัชรพลครับเผยว่าไทยรัฐทีวีนั้น
เคยถ่ายทอดสดการชกของอำนาจเกษตรพนาไปแล้ว
ก่อนหน้านี้ที่สามารถเอาชนะเมียงโฮลีผู้ท้าชิงชาวญี่ปุ่น
แล้วปรากฏว่ากระแสตอบรับดีเกินคาดครับ
จึงมีความยินดีเป็นอย่างยิ่งที่จะได้ถ่ายทอดสด
ให้แฟนหมัดมวยนั้นได้ติดตามอีกครั้งหนึ่งครับ
ก็เป็นอีกครั้งนะครับที่ไทยรัฐทีวีจะได้ถ่ายทอด
การป้องกันแชมป์ของอำนาจเกษตรพัฒนานะครับ
ซึ่งทางเราก็มีความยินดีเป็นอย่างมากนะครับ
เพราะว่าคราวที่แล้วที่ถ่ายทอดไปก็ต้องบอกว่า

ก็อยากจะเชิญขอเชิญชวนทุกท่านนะครับ
ที่เป็นแฟนมวยแล้วก็มาช่วยกัน
ให้กำลังใจอำนาจเกษตรพัฒนาผ่านทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง นะครับ
วันพุธที่ ยี่สิบห้า พฤษภาคมตั้งแต่เวลา สองทุ่มเป็นต้นไปเรียนเชิญครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับอำนาจเคยชนะคาซิเมโร่ในการป้องกันแชมป์โลกครั้งที่ สี่ ที่อินดอร์สเตเดียมหัวหมากเมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด มิถุนายนปีที่แล้วแต่โดนยื่นคำประท้วงขอรีแมตช์นะครับทำให้สหพันธ์มวยนานาชาติยังคงให้นัก
รองอันดับหนึ่งนะครับและได้สิทธิ์ขึ้นชกไฟต์บังคับอีกครั้ง แฟนๆชาวไทยครับต้องช่วยกันส่งแรงใจเชียร์ทางช่องไทยรัฐทีวี เอช ดี สามสิบสอง นะครับย้ำอีกครั้งครับวันที่
พฤษภาคมเวลา ยี่สิบนาฬิกาเป็นต้นไปนะครับ